คนนี้ดีกว่านะคะคุณอาถั่วและนะคะ

อาถั่วและอยู่ทุกวันงานศพนะคะ

อเด่นเนี่ยลอยอังคารไปแล้ว ใช่นะคะก็ยังทำบุญกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยค่ะเจ้าตัว ค่ะพิธีเสร็จสิ้น
นำข้าวปลาอาหารแห้งนะคะ ไปแจกให้กับชาวบ้านตำบลเสาธงหินค่ะอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีที่ประ
บภัยน้ำท่วมตามภาพที่เห็นนี่แหละค่ะอาถั่วแล้วบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าไม่ใช่แค่ความตั้งใจทำบุญของคุณอาคนเดียว
แต่เป็นความต้องการของอาตือภรรยาของอเด่นด้วยค่ะ
ที่อยากจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับสามีผู้ล่วงลับค่ะ

อาถั่วแหละก็เลยทำหน้าที่แทนค่ะ
ในวันที่เดินทางไปแจกโอ้โหคุณผู้ชมตามภาพที่เห็นเลย
ฝนตกหนักมากนะคะแต่ทางคณะก็ไม่ย่อท้อค่ะ
เพราะเชื่อว่าโอ้โหนี่ยิ่งเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ให้กับคุณอาเด่นนั่นเองค่ะ
และนี่ก็ผ่านมาเกือบจะหนึ่งเดือนแล้วค่ะที่อ เด่นจากเราไปค่ะ ค่ะ

ถั่วแล้วบอกทันทีนะคะว่าโอ้ยไม่มาหรอก
แกไปสบายดีแล้วถ้าไปสบายก็ไม่ต้องกลับมาหากันแล้วล่ะ
ไม่มีฝันไม่มีมาหาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
อเด่นมาหา จะมาทำไมแล้ว
อเด่นไม่มาหรอกครับนะครับไปที่ชอบที่ชอบแล้ว

ณเดชน์เข้าฝันให้ตัวลงตัวเลขป่ะ
ไม่มีเลยครับน่าจะวนเวียนอยู่ในในในในตัวอาจารย์เด่นดอกประดู่เนี่ยครับ
ลองลองดูนะครับวันเกิด วันเกิดวันตายอายุ
แค่นั้นแหละน่าจะมาห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยผมจะตามอีก
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวทวนให้นะคะ
เด่นเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนค่ะ
ก็ได้นะคะ ยี่สิบสี่ศูนย์หก ปีพศสองสี่แปดห้านะคะ
เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แล้วเมื่อสักครู่ที่บอกไปเลขฝาโลง ห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะนะคะ
ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคแล้วแต่ความปังของแต่ละคนเลยนะคะ

เบอร์โทรศัพท์นะคะร้านอาถั่วแระ

ไม่ก็เลขท้ายนะแกยืนบังอยู่ใช่ไหม
เก้าหกสองอะคุณผู้ชมเก้าหกสองเลขสวยด้วยจ้า
คือถ้าจดตามแจ๊กกะลีนทุกเลขเนี่ยบอกเลยว่าเงินในกระเป๋าไม่พอซื้อ
บอกอีกเลขนึงนะอายุอาถั่วแระ

แต่ว่าอาถั่วแระเนี่ยก็เจ็ดสิบกว่าไล่มาแล้วนะตีคู่มาเลยแต่ยังแข็งแรงมากอยู่นะคะ